ต้องกระซิบคุณผู้ชมเห็นเงียบรวยเพียบเลยนะคะ
พี่จิ้งหรีดขาวงเทวันคุณผู้ชมล่าสุดถูกลอตเตอรี่ไปนี่ห้าใบ
เอาสิ เขาบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าสร้อยประคำแก่นมะขามเนี่ยพารวยค่ะ ปังเวอร์
คนในวงก็ถูกไปอีกเกือบสองแสนเลยนะตายแล้ว
พี่จิ้งหรีดขาวบอกหน่อยเคล็ดลับเด็ดค่ะ
บอกโชคบอกลาบกับแฟนบันเทิงไทยรัฐกันหน่อยเร็ว
อันนี้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างที่บอกค่ะเราเรามีแก่นมะขาม เวลานี่
ล่าสุดนะเชื่อไหมว่าทำรายการอยู่แล้วหวยออกแล้วก็แม่แม่แม่พี่ถูก

ใช่ ห้าใบล้วนแก่นมะขามร้อยปีแล้วถูกฟ้าผ่า
ซึ่งเป็นตามตำราตำรับของคนไทยเลย
ใครที่ได้ครอบครองจะดีมากแต่ว่าพี่หลีดมาฉลกที่โชค
ส่วนงวดต่อไปล่ะคะ
รอฝันก่อนนะ เข้ามาทางฝัน

ไม่ค่อยโพสต์นะคะส่วนใหญ่ตอนนี้มีคนเช่าไปเยอะมากและล่าสุดถูก
สองแสน จริงเหรอคะ เนี่ย เยอะกว่าเราอีก
พี่ยังแบบว่ากิ๊บกับกิ๊บกับแต่คนอื่นเยอะ
ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อนะคะอย่าไม่อยากให้ทุกคนงมงายนะคะ
พี่จิ้งหรีดขาวบอกว่าพี่ห้าใบกิ๊บกับกิ๊บกับ
ห้าใบไม่กิ๊บกับแล้วค่ะ เยอะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปแหละค่ะว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุค
คนก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ